มีสิ่งใดบ้างไหมที่อาจจะเป็นตัวแทนพอจะพูดได้บ้างว่า
ถ้าเราจะยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างในประเด็นนี้กันต่อไปเนี่ย
ขอได้ไหมว่าต่อไปถ้าจะพูดคือควรจะเช่น
อย่าใช้วิธีการล้อเลียนอย่าใช้วิธีการทำให้รุนแรง
คือมันมีอะไรที่เป็นรูปธรรมที่พอจะบอกกันได้สื่อสารกันได้ไหมคะ
นี่สำคัญครับผมว่าวันนี้มันเป็นเรื่องของความคิดของคนกลุ่มหนึ่ง
อายุสามสี่สิบห้าสิบขึ้นไปกับคนที่เป็นนักศึกษา
ซึ่งอาจจะมีประสบการณ์มีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันในอดีต
ที่พอถ้าทางนักศึกษาหรือไปเคลื่อนไหวในบางเรื่อง
ซึ่งมันทำให้กระทบต่อความรู้สึกของคนที่เป็นผู้ใหญ่
ที่มีความคิดเขาก็จะรู้สึกไม่ดีต่อกัน

ซึ่งผมคิดว่าเราควรจะมีเวทีที่ให้มีการมาพูดคุยกันทำความเข้าใจกัน
และหาทางออกที่สามารถร่วมกันได้
อย่างเช่นมีข้อเสนอบางอย่างที่หรือจะแก้กฎหมายแก้อำนูนอะไรที่มัน

แล้วไปละเมิดอะไรต่าง
ผมว่ามันก็คงคนกลุ่มหนึ่งก็คงจะรับไม่ได้
ปล่อยต่อไปนานก็จะยิ่งเกิดความความรู้สึกไม่ดีต่อคนสองกลุ่มนี้นะ

ฉันเข้าใจถูกไหมคะคือสิ่งที่น่าจะกังวลมากกว่า
คือเนื้อหาไม่ใช่ไม่มีคนกังวลมี

คือเรื่องของท่วงทำนองการสื่อสาร

ใช่ใช่ครับการการเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่ม

มันก็จะไปทำให้เกิดอารมณ์ที่รู้สึกไม่ดี

ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราวิตกกังวลมากกว่า

คือว่าคือสอสอคิดว่ายังไง

ที่พูดถึงสถาบันเนี่ยเป็นไปได้ที่จะใช้
พื้นที่สภา เพื่อเปิด
ให้ทุกคนได้เจอกันอย่างน้อย

จริงผมยังคุยกับอาจารย์ว่าอยากให้ติดต่อ

อาจารย์พอจะบอกได้เช่นกันไหมคะ
ว่าอยากได้อะไรจากการตอบสนองของอย่างน้อยคือสภาหรือรัฐบาล
เพื่อให้ทุกคนยังสามารถแสดงออกต่อไปได้

หนึ่งก็คือว่าผมคิดว่ามันจะต้องคล้ายกับยืนยันในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออก
ซึ่งความเห็นโดยสุจริตนะครับสันตินะฮะแล้วก็ปรัสจากอาวุธ
ซึ่งตรงส่วนนี้มันได้รับการรับรองเอาไว้แล้วในรัฐธรรมนูลรวมไปถึงในกติการะหว่างประเทศ
ฉะนั้นเนี่ยตราบเท่าที่นะครับข้อเสนอหรือสิ่งอะไรก็ตามแต่ที่พูดขึ้นบนเวที
มันอยู่ในคันลองเหล่านี้ครับมันก็ควรจะได้รับการปกป้อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อเสนอสิบข้อหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่

ข้อที่สองก็คือว่าถ้าเกิดว่านะครับมีความเห็นต่าง หรือไม่ชอบใจในความเห็นตรงนั้น
ก็ขอให้ใช้สติ ขอให้ถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผล
ขออย่าให้ใส่ร้ายป้ายสีหรือสร้างความเกลียดชัง
ซึ่งจะนำมาสู่การใช้ความรุนแรงทั้งแต่ในระดับของระหว่างกัน
หรือการคล้ายกับสร้างเงื่อนไขให้เจ้าหน้าที่รัฐใช้กำลังกับคนเหล่านี้
นะท่านั้นแทนที่นะครับถ้าเกิดฝ่ายรัฐนะที่มีอำนาจในรัฐเนี่ยนะครับค่ะ
แทนที่จะนะครับคล้ายกับว่าขัดขวางข่มขู่คุกคามหรืออะไรก็ว่าไป
ในความหมาย คล้ายๆกับว่าสาธารณะเลยนะ
แล้วก็ให้คนเนี่ยได้มาแสดงความเห็น
คือส่วนหนึ่งที่เราต้องแบบตระหนักกันไว้ก็คือว่า
ธรรมชาติของการชุมนุมทางการเมือง
มันเกิดขึ้นเพราะมันถูกกดทับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันทะลักออกมาเนี่ยจึงเป็นลักษณะแบบนี้หมด
แต่ถ้าเกิดว่าคนมันไม่รู้สึกถูกปิดกั้น
ถ้ามันมีพื้นที่ให้มันแสดงออกแล้วคิดว่าผลของการแสดงออก
นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเป็นมรรคเป็นผลเนี่ย
ตรงนั้นเนี่ยมันพอจะคลี่คลายได้
คุณผู้ชมคะที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยนะคะ
บนพื้นฐานที่ว่าเราเชื่อว่าต่อให้
เห็นไม่ตรงกันเลยแล้วไม่มีวันจะเห็นตรงกันเลย
แต่สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อไปนะคะ
ต้องอยู่ได้นะคะแล้วต้องคุยกันด้วยนะคะ
ต่อให้ได้ผลสรุปว่าก็เห็นไม่ตรงกันอยู่ดี

แบบเป็นมิตรกันนะคะไม่ต้องเห็นตรงกันก็ได้